ชื่นชมทุกคนเลย อะแล้วก็ที่จังหวัดอุดรธานีผมพาไปที่นั่นทำไม ค่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ยเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญบุกเข้าไปถึงในบ้าน

แล้วก็ร้อนรนถึงเจ้าของบ้านรวมไปถึงสุนัข
สุนัขที่ต้องมาเห่าหอนไล่แขกที่ไม่รับเชิญ

ดูจากภาพแล้วคุณอาจจะงง

ใช่แล้วคุณชิสาคือมีสิ่งแปลกปลอมซ่อนอยู่แถวนั้น
โอ้โหพอสุนัขมันเห่าอย่างนี้คุณ

นี่มาสอง ตัวแล้ว มาสองตัวเลยเห รอคะ มีเผ่นหนีตัวหนึ่งด้วย เฮ้ยเออ
นี่เจ้าของบ้านแล้วก็มายืนดูเอ๊ะหมาที่ฉันเลี้ยงเอาไว้ทำไมมันเห่าแปลก
มันเห่ายังไง มันแแปลกแล้วเห็นไหม มันแปลกแล้วนะ
คือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมเขาก็มา
มาที่บ้านเลขที่ สามสิบเอ็ด ซอยจันไพรดอนหมู่สามตำบลบ้านเสอำเภอเมืองอุดรธานี
เจอเจ้าของบ้านคุณสุธิมาเพชรสายืนถืออะไรรู้ไหม อะไรคะ?
ถือไม้ไผ่ ถือไม้ไผ่อยู่ริมรั้วกำแพงบ้านถือเอาไว้เป็นอาวุธมั้ง ป้องกันตัว
แต่ก็ใช้สายตานะจับจ้องไปที่บริเวณกระถางต้นไม้ ริมรั้วกำแพงหน้า บ้าน อืมค่ะ
แล้วพี่กู้ภัยมาถึงเขาก็ไม่รอช้าหรอกเขาก็บุกไปเลยเพราะเขารู้อยู่แล้ว
หมามันเห่าแบบนี้ชัดเจน ต้องมีงูก็เห่าอู้งูงูงูงู แปลว่า
หมาเห่าหรือพูดคะน่ะ เขามาพร้อมกับอะไรเจ้าหน้าที่กู้ภัย
อุปกรณ์ อะไรคะ อุปกรณ์ที่จะจับก็คืองูเ ป็นงูสาครับ อา
เขาบอกว่าเนี่ยความยาวนะประมาณสัก เมตรกว่าใช้เวลาจับก็ ไม่นาน เฮ้ย แป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเพราะเขามีความชำนาญอยู่แล้วไง
เอาจริงคุณสีเหมือนสายยางเหมือนกันนะ เออ ใช่ไหม
มันใสเทา ขาวนะ ใช่
บางทีดูแทบไม่ออกโชค ดีที่มีสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้ไง จริง
มาเห่าหอนให้สัญญาณไปก็ว่ากันไปนะครับ
ส่วนงูเนี่ยจับใส่กระสอบปุ๋ยแล้วก็เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไปถามเจ้าของบ้านคุณสุธิมาบอกว่า
ขณะทำกับข้าวอยู่หลังบ้านเธอได้ยินเสียง
เจ้ามอมมี่กับเจ้าตุ๋น
อาการแปลกเห่าอย่างนี้ห้องห้องห้อง

ก็เจอกับอ๋องูก็เลยโทรไปแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

แต่ทีนี้มันก็มีเรื่องของความเชื่ออีกแล้วคือคุณพี่ก็เล่าว่าเออไอ้งูเนี่ยมันเคยเข้ามาบ้านเมื่อครั้งนึงแล้ว
นี่มอบให้เป็นสินน้ำใจ อะ เล่าให้ฟังแบบนี้คืองูมันเคยเข้ามาก่อนหน้านี้แล้วเป็นการขอบคุณนะ ที่มาช่วยกัน ค่ะ
แล้วคุณพี่ก็บอกว่าแกก็มีโชคมีลาบก็ว่ากันไป
และครั้งนี้มาใหม่มาอีกที
ก็เชื่อว่าอาจจะได้โชคได้ลาบก็เป็นไปได้
ต้องเอางูออกจากบ้านก่อนแหละอันดับแรก
ถูกต้อง งูต้องออกล่ะโชคมาทีหลังอันนี้ไม่รู้
ใช่ แน่ๆ ก็ เล่าให้ ฟังนะ เป็นเรื่องของความเชื่อ ค่ะ
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่ใช่คุณผู้ชมอยากมีโชคมีลาบ
เรียกงูเข้ามาปล่อยในบ้านดีกว่า ไม่เอา อันนี้ไม่น่าจะปลอดภัย
เออนะคุณผู้ชมค่ะ